เมื่อวานมีการแชร์คลิปคนขับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ
ขับจอดเนี่ยปรากฏถ่ายได้ชัดเลยเป็นเด็ก
ล่าสุดหาเจอแล้วนะคะว่า
รถที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเขตรถในจังหวัดนครปฐมนะคะ
เรียกผู้ประกอบการเข้ามาชี้แจง

เป็นคลิปเด็กชายขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
เสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุมีการร้องเรียน
ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยตรวจสอบ
ล่าสุดนายสุกรีจารุภูมิผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก

พบว่ารถบรรทุกตามที่ปรากฏในคลิป
ภาพทะเบียน แปดแปด ขีด สามหนึ่งห้าห้า นหนูถอสันฐาน
จดทะเบียนที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐม
มีนางสายน้ำพึ่งวุฒิวัฒน์โกวิท
เป็นผู้ได้รับอนุญาตประกอบการ
จึงได้ให้เข้ามาพบเพื่อชี้แจงข้อได้จริง
วันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ
โดยรถบรรทุกคันนี้นะคะผู้ขับขี่จะต้องมีใบอนุญาตขับรถชนิดที่สาม
ถ้าไม่มีจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา เก้าสิบสาม ประกอบมาตรา
มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท

จึงไม่ต้องรับโทษตามบทบัญญัติของประมวลกฎหมายอาญาค่ะ
ส่วนผู้ประกอบการขนส่งมีความผิดเช่นเดียวกัน
ตามมาตรา สามสิบหก ประกอบมาตรา หนึ่งสาม
ข้อหาไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัยตามกฎกระทรวง
ยินยอมให้บุคคลซึ่งไม่ได้รับอนุญาตปฏิบัติหน้าที่